แล้วฉันก็งงมากคุณป๊อกเนี่ยค่ะสามีคุณมากกี้นะคะแต่นางอ้วนขึ้นนิดนึงนะคะ
รวยอยู่แล้วก็ยังไปเป็นนักแสดงนั่นเองค่ะแล้วก็มีข่าวเมาส์มอยกันมานะคะว่า
จากงานแต่งนางนี่แหละ ด้วยความว่างานเวอร์งานวังอลังการ
ปรากฏว่าปีนี้เซ็นทรัลเขาไม่ได้โบนัสเธอ อ้าวเดือดร้อนกันทั้งบริษัทแล้ว
เดือดร้อนค่ะซึ่งก่อนหน้านี้คุณพีชพัชรานะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ
นางอยู่ในเครือเซ็นทรัลเนาะว่าจริงมันไม่เกี่ยวแต่ตอนนั้นพีชก็ตอบแรงเหมือนกัน
บอกว่าไร้สาระกันเลยทีเดียวนะคะ
คราวนี้ค่ะเราเลยมาฟังคุณป๊อกกันดีกว่านะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยงานแต่งเขาใช้เงินเยอะ
จนกระทั่งเนี่ยพนักงานเซ็นทรัลโอ้โหมีเยอะมากเลยนะ
ทั่วประเทศไทยเนี่ยไม่ได้โมนัสจริงหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวเราฟังสัมภาษณ์คุณป๊อกกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมก็อยากจะหัวเราะดังหลายๆทีเลย
ไม่รู้ว่า มัน ใช้อะไรคิด คำถามส่วนนั้นนะครับ

หนึ่งบริษัทเราเป็นบริษัทที่ใหญ่นะครับ
ในตลาดหลักทรัพย์มันทำอะไรแบบนั้นไม่ได้
ถ้าใครที่ทำงานบริษัทใหญ่จะรู้ว่าโบนัส
ขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัทในปีนั้นๆ
แล้วแต่ที่ประชุมของบอร์ดต่างจะประชุมว่า
จะทำออกมาเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนครับผม

ผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะผมไม่ได้ทำงานในนั้นครับ

รู้สึกมันเป็นข่าวที่ discredit
ครอบครัวเราหรือว่าองค์กรเราเลยไหมคะ อืม
ผมว่าแล้วแต่คนจะคิดมากกว่าครับว่า

เกิดมาโตมาจากครอบครัวที่ไม่เหมือนกัน

แล้วแต่ครับแล้วแต่ตามสบายเลยครับ
จริงๆงบประมาณงานแต่งของเรามันก็คืองบ ก็คือ

ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคืองานเราเนี่ย

เมื่อมันไม่ได้เป็นความจริงเนอะ
แล้วก็ใครก็ไม่รู้พูดขึ้นมา
ก็ให้เขาพูดของเขาไปล่ะครับดีกว่า ค่ะ

ซึ่งถึงแม้มากกี้ไม่ได้สูบก็จริง

หายใจเข้าหายใจออกอันตรายกับเด็ก

ถ้าเลิกได้จะมีแน่นอน